นายอานันต์อิ่มจิต เขาบอกว่าเพื่อความสบายใจของผู้โดยสาร
แล้วคนที่จะจ้างรถเขาเอาแบบนี้เลยละกัน
กั้นเลยเป็นช่องเป็นช่องอย่างนี้นะคะ เห็นไหม
เว้นระยะก็ลำบากนะเอาแบบกั้นให้แบบนี้เลยดีกว่า
นะครับเรียกว่าสบายใจกันได้เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
ยิงวัดไข้แล้วก็ฉีดเจลก่อนขึ้นรถ
ปกติผู้โดยสารนี่เราทุกประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นโควิดประมาณสี่สิบกว่าคน

ซึ่งก็ได้การสนับสนุนมาจากบริษัทที่เขารับส่งพนักงานอยู่
มีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์จอดรถก็จอดตากแดด
ฆ่าเชื้ออย่างเต็มที่เพราะว่าพนักงานส่วนใหญ่ของบริษัทที่เขารับส่งอยู่เนี่ย
เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยจะได้สบายใจกัน